นี่เรามาดูสิ่งปนเปื้อนในอาหารอีกแล้วนะฮะ
มีลูกค้าไปสั่งซื้อก๋วยเตี๋ยวที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวแบบรถเข็น
แล้วทีนี้พอกลับบ้านแกะออกมาดูเอ้านี่มันคือฝอยขัดหม้อหรือเปล่า
โอ้โหนี่คือมาทั้งยวงเลยนะคะคุณสุดสกุล
ยวงเลยมาได้ยังไงฮะแต่ว่าข่าวแบบนี้เราเคยนำเสนอแล้วนะคุณ

กรณีครั้งที่แล้วไปสั่งอาหารอะไรมานะที่มันมีฝอยแบบนี้
แล้วก็เอามาแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับ
ครั้งนี้นะฮะคนไปสั่งบะหมี่บะหมี่แห้ง
แล้วพอกลับมาถึงบ้านอ้าวแกะออกมาจะกินซะหน่อยปรากฏว่าเนี่ย
เจอไอ้ฝอยเนี่ยนะฮะก็แน่นอนแล้วว่ามันคือฝอยขัดหม้อนะครับ
แล้วทีนี้ทางเพจเกี่ยวกับข้อร้องเรียนของผู้บริโภคเนี่ย
เขาก็เอามาเตือนกันไว้บอกว่าให้เฝ้าระวังด้วยนะครับค่ะ
ผู้บริโภคเองและที่สำคัญคือพ่อค้าแม่ขาย
ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ
แล้วก็หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป

บอกว่าโอ้โหมันไม่ได้ปนมาแค่เส้นสองเส้น
อันนี้มันปนมาทั้งฝอยเลยนะฮะฝอยขัดหม้อเต็มเลยนะครับ
สงสัยว่าทางคนขายเขาจะล้างจานล้างหม้อล้างอะไร
แล้วแบบมันมีเศษพวกนี้ติดมาด้วย
หรือมันพอล้างหม้อนะคุณมันอาจจะติดอยู่ที่หม้ออยู่
และทีนี้คุณใส่น้ำซุปต้มลงไป
คุณเอาบะหมี่ลงไปลวกคุณตักน้ำซุปหรือคุณลวกแค่นี้

คือบางทีพอฝอยขัดหม้อใช้งานไปนาน
มันก็จะเสื่อมสภาพมันก็จะเปื่อยยุ่ยแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้
จะหลุดออกมาดูแล้วถ้าคุณคุณคิดดูว่าฝอยขัดหม้อเนี่ย
มันผลิตมาจากเหล็กหรือว่าสแตนเลสอย่างดี
ถ้ากินเข้าไปมันบาดคอนะโอ้บาดคอจริงนะฮะ
ก็ต้องระมัดระวังใส่ใจในเรื่องของความสะอาดด้วยนะครับ
เอามาเตือนกันเพราะว่าช่วงนี้เจอบ่อยไอ้ฝอยขัดหม้อแบบนี้นะครับ